ส่วนไฟล์ที่ศรีสะเกดจะชกกันนะครับ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ย
มีการลงโปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่เราทราบข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ
ไฟล์สำคัญอีกหนึ่งไฟล์นะครับไม่มีอะไรง่ายนะครับถ้าไปที่สหรัฐอเมริกานะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นสุดยอด รุ่นพิมพ์นิยมของวงการมวย
เพราะว่านักมวยตัวเล็กแต่ว่ามียอดมวยหลายคนอยู่ในพิกัดนี้

อย่างโรมันกอเซเลสที่แพ้ทางศรีสะเกดเนี่ยก็พร้อมจะกลับมาแก้มือได้
แล้วก็ไม่ใช่ว่าใครจะชนะโรมันกอซาเลสง่ายเหมือนกันนะครับ
แม้ว่าศรีสะเกดจะชนะง่ายดายนะครับ

เสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ
ก็ตรงกับเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ตามเวลาบ้านเรา
ที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
ซึ่งไฟล์นี้ยืนยันจาก ทอมลอฟเลอร์นะครับ
ศรีสะเกดจะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกนะครับ
ของสภามวยโลกสมัยที่สองที่เขาเคยได้มาก่อนหน้านี้แล้ว
ป้องกันไฟล์ที่สองนะครับเจอกับรองอันดับ
เป็นไฟล์บังคับก็คือฮวนฟานซิสโกเอสตาด้าจากเม็กซิโก

ก็ชัวร์ฟอร์มดีนะครับชนะก็ได้สิทธิ์ในการชิงแชมป์โลกมาเป็นคู่เอกเลย
สำหรับทางสมานสจตุรงค์นะครับในยกที่หกเนี่ยกรรมการเดินมาถามที่มุมแล้วบอกว่า
ไหวไหมไม่ไหวจะให้สมานขอยอมแพ้

ทีมงานบอกขอยกเดียวแล้วก็ยกที่เจ็ดก็ออกไปลุยแล้วก็ชนะเลย

ใช่ครับถ้าเกิดว่ายอมแพ้ในยกที่หกเนี่ย

นั่นก็เป็นไฟล์ในอดีตที่เป็นประวัติศาสตร์ที่
ศรีสะเกดจะกลับไปสู้เพื่อคนไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ส่วนเวลาที่ผมย้ำไปแปดโมงก็ออกวิ่งไปแล้วนะครับ
ในโครงการเก้าคนละเก้านะครับ
ศรีสะเกดก็ไปช่วยพี่ตูนวิ่งด้วยนะครับ
กับโครงการที่ช่วยเหลือ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับ
อันนี้เป็นภาพที่เคยถ่ายโฆษณาร่วมกัน
แต่ภาพตอนวิ่งในทีมข่าวเราบันเทิงไปรออยู่แล้วนะครับ
ก็ไปจบที่จุดเช็คพอยต์ที่สองนะครับ
ก็คือ โรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์การประปานครหลวง

ทางหลวงหมายเลขแปด หมายเลขเก้าขออภัยระยะทางนี้ก็สิบสองกิโลนะครับ
แล้วก็บริจาคเงินอีก หนึ่งหมื่น บาท

แต่สุดท้ายเนี่ยเราเห็นภาพบรรยากาศดีสองข้างทางที่พี่ตูนทำเนี่ย
เราก็เห็นคนกีฬาไปช่วยก็ปลื้มใจนะครับ
รู้จักกันแบบจริงจังด้วยโฆษณาแท้นะครับ
แล้วก็มีโอกาสได้วิ่งเคียงข้างกัน